สำหรับยาเสพติดชนิดใหม่ที่กำลังระบาดอยู่ตอนนี้

เพื่อให้ประสิทธิภาพมันรุนแรงขึ้น
แล้วก็ผลเสียมันก็มากขึ้นด้วยนะคะ
ล่าสุดวันนี้นะคะทางพนักงานสอบสวนสนวัดพระยากรัย
เตรียมคุมตัวสี่ผู้ต้องหาฝากขังแล้วนะคะ
ผู้ต้องหาทั้งสี่รายก็มีนายวิรัตหรือนายป๋องค่ะวัยยี่สิบหกปี
นายวัชระหรือนายโบ้วัยยี่สิบสองปี
นายนพก้าวหรือนายตูมตามวัยยี่สิบหกปี
แล้วก็นายชาตรีหรือนายโจอายุสิบแปดปีนะคะ
ทั้งหมดนี้เป็นผู้ต้องหาร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง
ก็คือเม็ดแอมเฟตามีนหรือว่าไอซ์แล้วก็เฮโรอีน
และยาเสพติดให้โทษประเภทสามและสี่เมทิลีนไดออกซีเมทแอมเฟตามีน
ไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายและจำหน่ายโดยผิดกฎหมาย
รวมถึงร่วมกันมีวัตถุออกฤทธิต่อจิตประสาทประเภทสองเคตามีน
ไว้ในครอบครองเพื่อขายโดยผิดกฎหมายด้วย
นำตัวทั้งสี่คนไปฝากขังที่สารอาญากรุงเทพใต้นะคะ
และมีการคัดค้านการประกันตัวท้ายคำร้องด้วย
เพราะถือเป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดค่ะ
ก่อนนำตัวไปฝากขังนะคะแม่และยายของนายโจ
เยาวชนวัยสิบแปดปีก็มาเยี่ยมลูกกับหลานด้วย
แม่บอกว่าจะต่อสู้เพื่อลูกให้ถึงที่สุด
เพราะเชื่อว่าลูกไม่ได้เป็นคนค้ายาไม่ได้ครอบครองยา
ไม่ได้รับยามาจากตูมตามแล้วมาขายต่อให้นายโบ้กับนายป๋อง

แล้วก็มาถึงที่อะไรที่โรงพักเขาบอกมีสองขีด
หนูก็ไม่เข้าใจเท่านี้เองของที่
ไปถึงแสดงหมายค้นหมาย

บุกขึ้นไปเลยใส่รองเท้าทุกคนเลยครับ

ที่เห็นนายโจซ้อนมอเตอร์ไซค์ในตูมตามออกไปอะ
แม่ก็บอกว่าอันนั้นลูกนั่งรถไปซื้อข้าว
แล้วลูกชายก็ยอมรับกับแม่แค่ว่าเสพกัญชาอย่างเดียว
แต่ว่ายาเสพติดอื่นไม่ได้ยุ่งเกี่ยว
อันนี้ต้องให้เป็นหน้าที่ตำรวจในการตรวจสอบกันแล้วกันเนาะ
ว่าเกี่ยวไม่เกี่ยวอะไรยังไงแบบไหนนะคะ
ทีนี้เมื่อเช้าค่ะที่สนโชคชัย
พลตำรวจตรีพีรพงศ์วงสมาน

และชุดสืบสวนคลี่คลายคดีเกี่ยวกับกรณีเคตามีน

ก็บอกว่ามีผู้ตายเพิ่มอีกแล้วนะ
ตอนนี้คนเสียชีวิตจากการเสพเคนมผงสิบรายแล้วนะคะ
ในช่วงระยะเวลาแค่นี้ สามสี่ วันนี้เองนะคะ
โดยผู้เสียชีวิตสองรายที่เพิ่มมาเนี่ย
อยู่ที่ย่านลาดพร้าววังหินค่ะ
เสพยาเกินขนาดจนเสียชีวิตสองรายสาหัสอีกสองราย

เบื้องต้นพบว่าให้การรู้เรื่องค่ะ
เพราะที่เหลือก็คืออาการสาหัสแล้วก็เสียชีวิตนะ
เขาบอกว่าให้การเป็นประโยชน์ไม่ได้มืนเมาด้วย
แล้วก็ให้ข้อมูลว่าไม่ได้ร่วมเสพยา
แค่เอาเบียร์มาร่วมในวงปาร์ตี้ด้วยเฉย
มีนายพารวยชวีวันหรือนายไอซ์วัยยี่สิบเจ็ดปี

มีนางสาวปรีดาพรโพแก้วหรือกุ้งวัยสามสิบปี

นางสาวสุวรรณีอินไซหรือไฟล์วัยยี่สิบเจ็ดปี

และนายเต๋าค่ะคนที่อาการสาหัสเหมือนกัน
คิดว่าคงจะเอายาเสพติดมาร่วมวงปาร์ตี้กันเอง
ซึ่งแหล่งที่มาของยาเห็นบอกว่าอยู่ในพื้นที่โชคชัย
แต่ยังไม่ได้ระบุพิกัดชัดเจน
ตอนนี้อาการของนางสาวสุวรรณีหรือไฟล์นะคะ

อาการยังไม่ดีขึ้นยังสาหัส
เพราะว่าสอบถามข้อมูลจากหมอที่รักษาแล้วเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นการเสพเคตามีนเพียงตัวเดียว

คือยาเสพติดไม่ว่าจะเสพชนิดเดียว

ถ้ามันโอเวอร์โดสหรือว่าเกินขนาด

หลักฐานในที่เกิดเหตุที่เจอเขาบอกว่าน่าตกใจมาก
เจอข่าวแล้วก็คลิปเกี่ยวกับยาเคนมผง
โทรศัพท์ของหนึ่งในผู้ตายที่ส่งหากัน
แต่ไม่คิดว่าขนาดส่งข่าวหากันแบบนี้แล้ว
ว่ามีคนเสียชีวิตจากการเสพเคนมผงด้วยนะ
ก็ยังคงมานั่งเสพยากันอยู่

เต๋าค่ะคนนี้อาการสาหัสเหมือนกัน
เสพยาไปสักพักแล้วขอตัวออกมาก่อน
แล้วก็ให้แม่พาไปส่งโรงพยาบาลราชวิถี
อาการหนักเข้าไอซียูนะคะ

ว่าจะไปเกี่ยวข้องกับเครือขายยาเสพติดตรงไหนอย่างไรไหม
ก็ตอนนี้อยู่ระหว่างรอตรวจผลตรวจเลือดแล้วก็สารยาเสพติดต่างๆค่ะ
ด้านตำรวจสนสุธิศาลเจอหลักฐานสำคัญของคดีที่
หนึ่งในผู้เสียชีวิตจากเคนมผงที่อยู่ในพื้นที่สอนอสุทธิศาล
หนึ่งคนเป็นสาวเสิร์ฟวัยสิบเก้าปีนะคะ
ไปเจอแชทของผู้ตายมีการสั่งซื้อยามาจากผู้ค้ารายหนึ่งค่ะ
ซึ่งในรายละเอียดบอกว่าเป็นการสั่งซื้อยาเค
แต่ผู้ค้าส่งยาตัวใหม่มาให้มีชื่อใหม่มาอีกแล้วคุณผู้ชม
อะไรคะ ทะเลทราย ชื่อทะเลทราย เออเขาบอกว่าเหมือนเคนมผงแต่แรงกว่าอีก
ผู้ค้ายังบอกวิธีใช้ด้วยนะคะว่าตัวยาทะเลทรายเนี่ยลักษณะมันเป็นเม็ด

กำชับผู้ตายด้วยว่าใช้แทนยาเคแต่อย่าดมเยอะเพราะแรงกว่าเคนมผง
แล้วสุดท้ายก็ตายค่ะ
นี่ค่ะ เคนมผงยังตายเลยและทะเล
เราได้ยินเคนมผงเราได้ยินนมข้น
แล้วตอนนี้มีทะเลทรายเพิ่มมาอีก
เคนมผงเสพแล้วตายทะเลทรายเดินผ่านก็อาจจะตายเลยก็ได้มั้งคะ
เออคือมันมันร้ายแรงขึ้นทุกทีทุกทีนะคะเพราะฉะนั้น
คืออยากให้ดูข่าวเราแล้วเนี่ยตระหนัก
ตระหนักจริงว่ามันไม่ใช่เรื่องเล่นว่า
ไม่เป็นไรหรอกบางคนคิดว่ามีภูมิคุ้มกัน
เล่นยามาตลอดเลยไม่เป็นไรหรอก
ตายทั้งนั้นเลยนะคะแล้วทุกคนที่เสียชีวิตจากเคนมผง
ก็มีประวัติเสพยาเสพติดมาตั้งแต่หลายปีแล้วเหมือนกัน

อย่าไปยุ่งกับมันดีที่สุดนะคะ ค่ะ